ต้องบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานเป็นไปอย่างคึกคักมากนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ที่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะพี่กอ

จะพาไปดูเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีไฮไลท์เด็ดกันด้วยค่ะ
ไปดูจังหวัดแรกกันก่อนเลยนะคะที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
ประชาชนแล้วก็ข้าราชการรวมแล้วกว่า เจ็ดพัน คนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เสื้อสีเหลืองสดใสแล้วก็รวมตัวกันที่สนามกีฬากลางจังหวัด
ไฮไลท์เนี่ยอยู่นี่เลยค่ะ
นี่เห็นไหมไม่ได้อยู่ที่ภาพนะคุณ
แต่อยู่ที่การแปรอักษรเป็นรูปจักรยานที่ใหญ่ที่สุดค่ะ

เนื้อที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตร
เรียกว่าความกว้างนี้เนี่ยเทียบเท่าความสูงตึกสิบสี่ชั้นเลย
แล้วก็มีเขียนข้อความไบท์อุ่นไอรักสุราธานีด้วย
คนที่ร่วมแปลอักษรทั้งหมดเนี่ยนะคะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะ
ถือเป็นการแปลอักษรภาพจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในไทย
เลยก็ว่าได้แล้วแปลได้สวยงามมากเลยนะ

ประชาชนและข้าราชการกว่า เจ็ดพัน คน
ร่วมกิจกรรมไบท์อุ่นไอรักอย่างคึกคัก
นักเรียนนักศึกษาจาก แปด สถาบันก็ร่วมแปลอักษรเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีรูปหัวใจตรงกลางข้างล่างด้วย

เขายังช่วยกันปล่อยพันธุ์ปลาปลูกต้นไม้
แล้วก็ร่วมทำความสะอาดบริเวณสวนขวัญเมือง

ก็เป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีในพื้นที่นะคะ

นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็เป็นประธานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมไบท์อุ่นไอรัก
แปรอักษรข้อความพยาว
ที่บริเวณลานอนุสวรีพ่อขุนงำเมือง
แล้วก็ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาสู่กว้านพยาว
ก่อนจะปั่นจักรยานเป็นระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตร
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยกว่า หกพันเจ็ดร้อย คนเลยนะคะ

ขบวนปั่นจักรยานใบ้อุ่นไอรักกว่า สองหมื่น คนเลยนะในขอนแก่น
นำโดยนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัด

แล้วก็สร้างสีสันให้กิจกรรมครั้งนี้ด้วยการเล่นเวฟนี่
เล่นเวฟด้วยการแบบว่าเงยเงยตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมาอ่า การนั่งแล้วเงยใช่ไหม รอบสุดท้ายครับ ข้างในครับ ครับ ข้างในครับเข้าเต็มถนนข้างเดียวชูมือครับ ชูมือครับ สุดยอดครับ นี่ นี่
เป็นเวฟนะคะเขาบอกว่าเป็นคลื่นอุ่นไอรัก
ไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร

ใครเห็นใครก็ชอบประทับใจพร้อมเพลียงกันมาก

ปิดท้ายกันที่ชัยนาธนะคะ
ผู้ร่วมกิจกรรมใบ้อุ่นไอรักก็มีทั้งเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลย

นำโดยนายรณพบเหลืองไพโรธผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
เขาก็ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ปั่นจักรยานไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร
สิ้นสุดอยู่ที่ศาลหลักเมืองชัยนาธค่ะ
ก็มีการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งเส้นทางเลย
เมื่อวานพี่สาวกับพี่ชายผมไปร่วมกิจกรรมนี้
พอกลับมานะหน้าแดงขาวแค่ตรงที่ใส่แว่น โอ้แดด

แต่คือเขามีความสุขนะที่เขาพาคุณพ่ออายุเยอะแล้วไปร่วมปั่นจักรยาน

ดีจังเลยคือมันเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคุณผู้ชมคือคือ
อาจจะบอกปกติเราไปทำงานกันไปเรียนหนังสือกันไม่ค่อย

แบบนี้เป็นกิจกรรมที่ครอบครัวได้มาทำร่วมกันสนุกไปด้วยกัน

ถึงแม้จะแบบเป็นดวงแบบแว่นใส่อยู่อย่างนี้นะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายกลับ บ้าน ไปทา ว่านหาง จระเข้กันหน่อยอ่า เดี๋ยวก็หายนะ ครับ